ฝนตกน้ำท่วมเนี่ยอะไรที่อยากให้ท่วมมากกว่าน้ำท่วมคืออะไรรู้ไหม
น้ำใจ น้ำใจต้องเยอะนะคะ
คนขับรถใหญ่ท่านต้องมีน้ำใจ
เวลาฝ่าน้ำท่วมไปเนี่ยท่านต้องเบาเบาได้เบา
เพราะต้องระวังคนที่เดินทางเท้า คนที่ขับมอเตอร์ไซค์ ใช่ เออ
อย่าทำแบบที่เหมือนกับน้องเนธนารีคนนี้เจอนะคะ

ดูสิคะ เห็นไหมอะ

คงหาคำว่าไม่ได้แต่แบบเข้าใจความรู้สึกเลยอะสงสารเลยอะ

กำลังจะไปเรียนใช่ใส่ชุดเนธนารี

เปียกแล้วเป็นไข้ได้นะ
เสื้อผ้าเปียกชื้นไปนั่งเรียนแบบนั้น
เห็นไหมคะคุณผู้ชมว่าขับแรงไหม แรง

ดูจากดาวอังคารก็เห็นเลยว่าขับแรงนะคะ

ใช่ น้องร้องไห้อะพี่เบิร์ดดอม
เสียงสะอื้นคือโกรธไปด่าไปร้องไห้ไปนะคะ

แล้วรถคันนั้นขับซ้ายสุดนะ
หมายความว่าเวลาเขาขับเร็วมันขึ้นไปทางเท้าด้วยนะ
ใช่ แล้วขนาดว่าขับห่างไปเยอะนะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเช้าวันที่ยี่สิบกรกฎาคม
ที่กรุงเทพนี่แหละวันที่ดอมบอกหนัก
น้องบัสค่ะซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์คุณพ่อกำลังจะไป
โรงเรียนแถวกรุงเทพกรีธาตรงนั้นหนักเลยนะคะ
ระหว่างทางก็มาเจอรถยนต์ฟอร์จูเนอร์

น้ำเนี่ยกระเซ็นกระเด็นจากพื้นถนนมาโดนน้องบัส

เปียกไปเกือบทั้งตัวเลยนะคะ

ทีนี้พอชุดเปียกแล้วรู้ไหมคะ

ดับที่หน้าโรงเรียนอีก
น้องต้องเดินลุยน้ำเข้าไปเรียน
เข้าเครื่องอย่างนี้หรอ ใช่ค่ะทุลักทุเลเห็นไหมแบบนี้

เป็นเราเราก็แหมไม่ได้คงไม่

คือหลายคนเข้ามาหัวร้อนแทนน้องบัสเลยนะคะ

รถยนต์ที่แรงน้ำใจสงสารน้องมาก

ชาวเน็ตนะคะยังไงสถานการณ์แบบนี้

ถ้าเกิดว่าท่านเป็นรถใหญ่

อยากรู้เหมือนกันว่าคนขับคันนั้นเขารีบไปไหน